สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงกับใบตองรัชตะวันค่ะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของนางเอกสาวหน้าหวานอย่างมิวนิษฐานะคะ
ที่ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้ไปศัลยกรรมเสริมความงามเพิ่มเติม
นอกจากนั้นก็ได้ออกมาอัปเดตผลงานการแสดงผ่านจอเงินเป็นครั้งแรกให้เราได้ฟังกันด้วยค่ะ
มีผลงานด้านจอเงินให้แฟนได้ติดตามแล้วนะคะสำหรับนักแสดงสาวมิวนิษฐา
เจ้าตัวเผยว่าขณะนี้ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วโดยเตรียมเข้าโรงฉายในช่วงเดือนกันยายนนี้
ส่วนที่มีข่าวเมาส์ว่าสถานที่ถ่ายหนังนั้นเป็นประเทศเกาหลีใต้ นักแสดงสาวเลยแอบไปอัพสวย
งานนี้มิวขอไม่บอกเรื่องสถานที่ถ่ายทำเพราะอยากให้แฟนไปรอลุ้นกันตอนหนังเข้าฉาย
และขอปฏิเสธเรื่องซุ่มเงียบทำสวยด้วยมือแพทย์อีกด้วยค่ะ
ก็เหมือนแบบว่าได้ได้เขาเรียกเหมือนแบบว่าเป็นทีมงานใหม่ที่เราไม่เคยได้ทำมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นการถ่ายหนังเรื่องแรกในชีวิตไม่ใช่เกาหลี แต่ว่าเขายังไม่ให้บอกว่าไปไหนอะค่ะ ทักว่าหน้าเปลี่ยนขึ้นหลังจากไปถ่ายทำ คงไม่ใช่แล้วถ้างั้นน่ะ ไม่ไม่ไม่มีเวลาว่างไปทำแล้วค่ะ แต่จริงๆอยากทำไหมคะอยาก ก็ไม่แล้วนะเราโอเคกับตรงนี้แล้วอะ